ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่หนุ่มคนหนึ่งเขาได้โพสต์
ลงในเว็บไซต์ชื่อดังพันทิป ดอท คอม นะฮะคือเราให้เป็นสารตั้งต้นไว้ก่อน
คือถ้าเป็นถ้าเป็นไปตามแบบนี้นะค่ะต้องถือว่าเป็นชายหนุ่มที่โอ้โห
สุดแสนจะเศร้าเลยชีวิตความรักของเขานะครับ ชายคนนี้ได้โพสต์เรื่องราวในเว็บไซต์พันทิปนะครับ
ตั้งกระทู้เล่าเรื่องสุดเศร้าเกี่ยวกับความรัก ระบายความในใจบอกว่าเขาเนี่ยนะ
แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งนะ เสียเงินสินสอดไปเป็นแสนอยู่กินด้วยกันเดือนเดียว
สาวขอเลิกหนีไปอยู่กับแฟนเก่า โอ้โห โดยบอกรายละเอียดบอกว่าตัวเองอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ไปรู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งเป็นสาวชาวลาวนะฮะทำงานร้านเบียร์แถวที่พัก
รู้จักกันเพราะว่าเธอมาติดต่องานที่ทำงาน หลังจากนั้น ก็เลยคุยกันอยู่สัก สามสี่ เดือน
เวลาด้วยกันบ่อยขึ้นตัดสินใจคบหาดูใจกัน แล้วฝ่ายหญิงก็ให้เขาไปสู่ขอ
จะได้ถูกต้อง ตามขั้นตอนเขาก็รู้สึกรักด้วยนะก็เห็นว่าเป็นคนขยันทำงานบ้าน
รักความสะอาด ก็ตัดสินใจไปกู้เงินมาสามแสนบาทเพื่อจะได้แต่งงานกัน
ปรากฏว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับเพราะว่าหลังแต่งงานได้แค่เดือนเดียวนะฮะ
แฟนสาว ขอกลับไปทำงานที่ร้านเบียร์แล้วก็บอกว่าเขาเลี้ยงเธอไม่ได้
และขอหย่าในเวลาต่อมา ไม่เพียงเท่านั้น ยังพบว่า แฟนของหนุ่มคนนี้
หญิงสาวคนนี้ที่แต่งงานกันแล้วขอหย่าเนี่ยที่ขอหย่าคือไปอยู่กับแฟนเก่าที่เป็นทหาร
ซึ่งฝ่ายหญิงเคยพูดถึงก่อนแต่งงานแล้วก็ล่าสุด ทั้งคู่ก็บล็อกเบอร์บล็อกเฟซบุ๊ก
ล็อกไลน์ของผู้ชายคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วทำให้เขารู้สึกสับสนไม่รู้จะทำยังไงดี
เงินสามแสนบาทที่เอามาเป็นสินสอดแต่งงานเนี่ยก็กู้เข้ามา
ตอนนี้ก็ต้องใช้หนี้ถูกหักเงินเดือนผ่อนใช้เงินเดือนก็แทบไม่เหลือ
เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับปัญหาชีวิตของเขาในขณะนี้
ก็เลยมาโพสต์ถามคนในสังคมออนไลน์
ก็เล่าให้ฟังไว้ก่อน